ที่หลายคนน่าจะเห็นตามหน้าฟีดเฟซบุ๊คกันบ้างแล้ว
สำหรับกรณีที่มีข่าวว่าจับตัว

ว่าเป็นแก๊งที่ต้องจับตาดูเพราะเป็นแก๊งใหญ่ที่สุด
ไปติดตามกันนะคะกับคุณภูริพัฒน์บุญนินค่ะ

รายงานมาจากสถานีตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีค่ะ
หลังก่อเหตุคดีฆาตกรรมสมาชิกแก๊งคู่อริและหลบหนีมากบดานที่เมืองไทยได้ สิบสาม ปีที่แล้วแล้วนะครับ
ขณะที่เจ้าตัวนั้นยอมรับสารภาพในตลอดทุกข้อกล่าวหาครับ
ถูกพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาตินำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ภายหลังถูกจับกลุ่มได้เมื่อช่วงเย็นวานนี้หลังร่วมกับสมาชิกแก๊งอีกเจ็ดคน
ก่อเหตุฆาตกรรมโดยใช้อาวุธปืนยิงนายคาซึฮิโกะโอโตเบะซึ่งเป็นรองหัวหน้าแก๊งคามิยะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งศาลอาญาของญี่ปุ่นนั้น
ออกหมายจับและเจ้าตัวหลบหนีมากบดันที่จังหวัดลบบุรีมานานกว่า สิบสาม ปี
ซึ่งการสอบปากคำในครั้งนี้ตำรวจให้นายชิเกฮารุถอดเสื้อ
เพื่อทำการตรวจสอบลายสักที่เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มด้วย พลตำรวจเอกวิรชัยทรงเมตตารอง
กว่า สองหมื่นสี่พัน คนก่อนจะมีการแยกตัวออกไปตั้งกลุ่มเครือข่าย
โดยนายชิเกฮารุได้ออกมาตั้งกลุ่มใหม่ชื่อโกโดไกและมีสมาชิกกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน คน
ทำหน้าที่เกี่ยวกับการหาผลประโยชน์มืดที่ประเทศญี่ปุ่น
จนมีการฆาตกรรมคู่อริและหลบหนีมากบดันที่เมืองไทยนานกว่า สิบสาม ปี
และมีภรรยาคนไทยก่อนจะเลิกรากันไป
โดยนายชิเกฮารุนั้นใช้สาราด้านหน้าศาลลูกศรเป็นที่พักอาศัยชั่วคราว
พร้อมทำงานเก็บกวาดทำความสะอาดศาลจนได้รับค่าจ้างจากเทศบาลเป็นครั้งคราว
โดยตำรวจจะขยายผลว่าบุคคลที่นำเงินมามอบให้นั้นเป็นใคร
และมีความเกี่ยวข้องกับขบวนการนี้หรือไม่
ขณะที่การจับกลุ่มในครั้งนี้สถาน
ปุ่นประจำประเทศไทยประสานกองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งแน่ชัดว่าเป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีที่ทางการญี่ปุ่นต้องการตัว
ทำให้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีเข้าจับกลุ่มได้ในที่สุด
ขณะที่การจับกลุ่มในครั้งนี้ครับสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย
ประสานกองการต่างประเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งแน่ชัดว่าเป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีที่ทางการญี่ปุ่นต้องการตัว
ทำให้ชุดสืบสวนตำรวจภูทรเมืองรบบุรีเข้าจับกลุ่มได้ในที่สุด
โดยตำรวจแจ้งสามข้อกล่าวหาเกี่ยวกับพรบคนเข้าเมืองนะครับ
คือเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต

และข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวไม่แจ้งที่พำนักอาศัยกับเจ้าพนักงาน
และด้านหลังผมนี้จะเห็นนะคะว่าสื่อมวลชนกำลังรอสัมภาษณ์ท่านพลตำรวจ
ตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่นะครับโดยขั้นตอนหลังจากนี้ครับตำรวจจะนำตัวนายชิกาฮารุนั้นมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ก่อนนำตัวส่งให้สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

และพิจารณาส่งตัวให้กับทางการญี่ปุ่นต่อไปครับ
ทั้งหมดนี้นะคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีครับ

คือไปเช็คมาเนี่ยทางสื่อญี่ปุ่นเขาก็รายงานข่าวนี้เหมือนกัน
ต้องบอกว่านายชิราอิคนนี้เนี่ยเป็นอดีตสมาชิกแล้ว

แล้วก็เขาเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มสาขาย่อยของแก๊งยามากูจิ

สองรุ่นสามตอนนี้เนี่ยคือรุ่นหกแล้วหัวหน้าแก๊งเนี่ย
หัวหน้าแก๊งใหญ่จริงของยามากูจิเป็นอีกคนนึง
ยามากุจิเนี่ยก็มีแก๊งสาขาอยู่ในหลายๆประมาณสักสี่สิบสี่จังหวัดทั่วประเทศ

กบดานอยู่ที่ประเทศไทยเหตุผลก็คือไปโชว์รอยสักกับเด็กไง
คือลงรูปในโซเชียลนะคะ
ก็เลยเป็นที่มาเป็นต้นตอนที่ทำให้คนเริ่มเห็น
แล้วตำรวจเขาก็มีการประสานกันอยู่แล้ว

ตำรวจเห็นเขาก็ทราบแล้วก็ตามไปจับกลุ่มตัวได้
ติดตามความขึ้นหน้ากันต่อกับข่าวช่วงต่อไปของเรานะครับ